ต่อเนื่องกันที่เรื่องราวของความเชื่อกันบ้างเพราะหลายคนเนี่ยรออยู่ เรื่องนี้แล้วก็เรื่องของความเป็นสิริมงคลเช้าๆด้วยคุณชิสา ค่ะค่ะ อ่า
ถูกต้องนะคะหลายพื้นที่นะ คะวันนี้หลายๆคนก็มีความหวังกันแหละคุณผู้ชม เราก็จะเล่าสู่กันฟัง นะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความเชื่อกันยังไงบ้างมีที่พึ่งทางใจกันที่ไหนบ้าง ก็คงไม่ต้องรอช้าไปดูเรื่องข่าวความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อของศิษยานุศิษย์นะคะที่มีความเศร้าเกี่ยวข้องกับหลวงปู่แบอืม อืม ครับอะฮะ นซึ่งเป็น

รษานะคะ โดยมีกำหนดการถวายเพลิงสรีระสังขารในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคมนี้ที่เมนชั่วคราวภายในวัดดอยธรรมเจดีย์อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ครับ
หลวงปู่แบนอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่วัดเกาะตะเคียนจังหวัดจันทบุรี
ได้ศรัทธาวัดปฏิบัติของหลวงปู่กงจิรปุญโญและตามมาอยู่ที่วัดดอยธรรมเจดี
เป็นพระที่มีความเด็ดเดี่ยวรักษาวัดปฏิบัติอาจารย์สายกรรมฐานอย่างเคร่งครัดนะคะ
จึงเป็นที่นับถือเลื่อมใสของคนทั่วไปรวมทั้งหลวงปู่แบนเองก็ได้สร้างสาธารณกุศลไว้มากมายนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมไปต่อกันที่วัดสว่างอารมณ์นะคะวัดแห่งนี้โอ้โหเมื่อเมื่อวาน ต้องบอกว่าคนเยอะมากเลยวัดสว่างอารมณ์นครปฐมนะคะ คืนเมื่อวานเนี่ยเป็นคืนก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลคือวันนี้สิบเจ็ดมกราคมวันนี้จะออกสลากครับอ๋อ ใช่
เมื่อวานนี้คนก็เลยเยอะมากเพราะว่าบรรดาเซียนตัวเลขหรือใครที่จะอยากทำพิธีเนี่ย
เขาแห่กันไปทางวัดเขาจัดพิธีเปิดคุมทรัพย์รับโชคพระเงินพระทอง
คุณเห็นไหมล่ะกระเป๋าสตางค์มาเลยลอตเตอรี่แต่ละใบที่ซื้อเนี่ยก็มามากันแน่นศาลาวัดกันเลยนะคะ
พระอาจารย์แป๊ะท่านเจ้าอาวาสเป็นผู้ทำพิธีให้
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงทำพิธีตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีจากนั้นหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วเนี่ยนะคะผู้เข้าร่วมพิธีก็จะนำแบงค์ยี่สิบ
ไปใส่ไว้ที่หน้าตักพระเงินพระทอง อ่าแบบนี้เลยนะคะ อ๋อนี่แบบนี้
จากนั้นใครก็ตามเนี่ยที่ใครจะนำเลขท้ายแบงค์ยี่สิบไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
อันนี้สุดแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนคุณเห็นไหมเนี่ยเขาก็เอาเอาไปหย่อนใส่ไว้ที่หน้าตักพระเงินพระทองแบบนี้
แต่คนเยอะมาก ใช่กำลังจะบอกโอ้โห คนนี้แน่นเลยนะ
เขาบอกว่าแผงลอตเตอรี่ที่หน้าวัดเนี่ยเป็นร้อยแผงเนี่ยนะคะ
อันนี้ดิฉันย้ำคุณผู้ชมตรงนี้นะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้มันเป็นประจำอยู่แล้วคุณทุกงวด ครับ
ก็จะแห่แหนกันไปโดยเฉพาะบรรดาเซียนตัวเลขนี่แหละ
อะมีให้ได้ติดตามประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับที่วัดแห่งนี้นะครับ
ไปอีกวัดหนึ่งครับที่เชียงใหม่นะฮะ
ที่วัดล่ามช้างอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านแห่ไปกราบไหว้ขอพร
ครับ พระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ศิลปะเชียงแสน
หน้าตักกว้าง สามสิบเก้า นิ้วสูง สามสิบห้า นิ้วน้ำหนัก สองร้อย กิโลกรัม
ก็หลังจากที่มีข่าวนะครับว่าคนเนี่ยได้โชคลาภถูกรางวัลไปเก้างวดซ้อน
อันนี้ผมไม่ยืนยันแต่เขาร่ำลือกันแบบนี้ค่ะโดยที่ด้านหน้าขององค์พระเนี่ย
อ่างน้ำมนต์เอาไว้สองอ่าง ไปดูเลยใครชอบอ่างไหน ค่ะ
ซ้ายขวาดูเอาเอง ไปดูอะไรน้ำตาเทียน เออเนี่ยจุดนี้สำคัญ
เอ้าเนี่ยครับ คนที่เขาไปกราบพระเจ้ามุกดอกไม้เนี่ย
ถ้ากราบแบบปกติเขาจะไปจุดทูบสามดอก ถ้าปกตินะ
แต่ถ้าตามแท็กติกเลยนะ ใครอยากจะได้โชคลาภ ยังไง ต้องทำไงคะ
เพิ่มเติมเข้าไปจุดทูบเก้าดอก อ๋อสำหรับคนที่จะไปขอโชคลาภให้จุดเก้าดอก
เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่คนไปเยอะผมมีภาพล่าสุดให้ดู ยังไงคะ
เมื่อวานนี้วันที่สิบหกเกิดเหตุไม่คาดฝันฮะ อะไรอะคะ
มันมีไฟลุกไหม้ทูบที่จุดพร้อมกันมากเพราะคนไปกันเยอะไง
ทำไงดี เนรต้องตักน้ำจากอ่างน้ำมนต์สองอ่างที่เห็นเนี่ย ทำไงคะ
ไปดับไฟ เออทูบมันไหม้เยอะอะ พอทำแบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
น้ำตาเทียนที่ลอยกระจายอยู่เนี่ยนะฮะหายเกลี้ยงเลย เอ้า
นี่เป็นภาพเก่านะคือภาพใหม่ตอนนี้ตอนนี้ น้ำตาเทียนไม่มีแล้วนะ
ไปตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะคะ ใช่ครับเราเลยเอาภาพเก่ามาให้ดู
เผื่อใครอยากดูก็ดูกันไป โถก็เนรก็ตกใจอะเนาะ
ไม่เป็นไรให้เจ้าอาวาสทำพิธีใหม่

เอาไปต่อกันอีกที่หนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมที่วัดป่า

ชาวบ้านพาไปจุดทูบกราบไหว้โรยแป้งปิดทองขอโชคขอลาบ
จากใครล่ะจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
คือรถแบ็คโฮลนี้นะคะขุดลอก
เจ้าแม่ตะเคียนทองจากคลองอินทนินมาไว้ที่นี่ได้นะคะ
แล้วก็เอามาตั้งเอาไว้ตรงนี้ตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมา
พอร่างทรงมาทำพิธีได้ประทับทรงก็รู้ว่า
เป็นเจ้าแม่ตะเคียนอายุถึงเจ็ดร้อยสองปีอะ ชาวบ้านรู้ว่าโอ้โหเก่าแก่ขนาดนี้ เก่าแก่มาก
ก็เลยมาขอกราบไหว้บูชาขอรูปหน่อยละกันนะ
เผื่อว่าจะโชคดีจะได้ไปเสี่ยงโชคกัน
เจ้าแม่ตะเคียนก็ขาวเป็นหย่อมไปแล้วนะตอนนี้นะ
ยังไม่หมดเรื่องของต้นตะเคียนทองนะคะคุณผู้ชม
ไปต่อที่วัดเขาพระทองอยู่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่เห็นไหมตอนนี้เนี่ยนะขาวโพลนไปด้วยแป้งแล้วค่ะ
บรรดานักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้านตัวเลขเนี่ย
มากันทั่วทุกสารทิศเลยคือวันก่อนเราเล่าให้ฟังว่า
เขามีการย้ายตะเคียนมาไว้ที่เขาพระทองหมาดใช่ไหม
ก็คือมีเจ้าแม่สบายเงินกับเจ้าแม่สบายทอง
นี่แหละวันนี้ชาวบ้านมากันแน่นเลยนะคะมาทาถูทาถู
เพื่อที่จะหาอะไรก็ไม่รู้ที่มันจะโผล่ขึ้นมา

อันนี้ก็ไม่รู้ดิฉันตอบไม่ได้เพราะดิฉันไม่ได้ไป
ที่โผล่มานะอาจจะเป็นเสี้ยนไม้ก็ได้นะ
ระวังเสี้ยนด้วยนะคะแต่ว่าชาวบ้านที่มีความเชื่อเนี่ย
เขาทำแบบนี้เห็นไหมค่อยถูค่อยถูกันไปนะคะ
คือเขาบอกอย่างนี้คุณชาวบ้านนำมาถวายวัดไว้เนี่ย
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่เราเล่าให้ฟังกัน
เพราะว่ามีคนฝันว่าเจ้าแม่มาเข้าฝันว่าอยากจะมาอยู่ที่วัด

ก็ว่ากันไปนะครับเบิ้ลกันไปเลยทีเดียว
เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดสระบุรีกันบ้างครับ
มันคือที่มาของคำว่าแย่งซีน
หมากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเขามีงานแถลงข่าวไง
เทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
ก็มีนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาแถลงข่าว
ช่วงของการแถลงข่าวเจอแย่งซีน

งูเขียวงูเขียวกำลังรัดตุ๊กแก่

ทีนี้ไม่มีใครสนใจแถลงข่าวแล้วครับ
ไปดูงูเขียวนี่แหละ ไปต้นไม้
ไปที่ต้นไม้เนี่ยไปดูไอ้งูเขียวกำลังรัดตุ๊กแกเอาดู
นี่มันเป็นตำนานเลยนะงูเขียวรัดตุ๊กแกเนี่ย

ใช่ครับคือเขาก็ตีความกันไปเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้
เพื่อที่จะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว

แล้วก็ฟังเสียงกันไป ต้องดูภาพบรรยากาศด้วยนะ

จะได้ยินเสียงว่าเขาวิเคราะห์วิจารณ์กันยังไงฮะ
แปดครับ ตุ๊กแก

สองตัวนี้คือเลขอะไรดี แปดเก้า แปดเก้า เมื่อวาน
ครับก็ว่ากันไปต่างนานา
แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อผมย้ำตรงนี้นะ
ว่าทุกข่าวที่เราเล่ากันมายังไงซะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วคือคนเราไม่ค่อยได้เห็น
พอเห็นแล้วก็เลยแบบว้ายตื่นเต้นตื่นตา